สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มดูที่จังหวัดกระบี่ก่อนเลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนกันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ
มีคุณพ่อท่านหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค
แล้วก็มีลูกชายวัยสิบสี่ปีซ้อนท้ายมาด้วย
ปรากฏว่าขี่ไปได้ถึงสี่แยกค่ะเจอไฟแดง
แล้วจู่ค่ะสาวเจ้ามาจากไหนไม่ทราบนะครับคุณผู้ชม
ขับรถยนต์มาค่อนข้างเร็วค่ะมาชนเข้ากับพ่อลูก
น้องอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนคุณพ่อเนี่ยหวิดขาเกือบขัดแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้เบรกเลยค่ะคุณผู้ชมนี่แหละ
คือเขาบอกว่าเป็นแยกวัดใจจริงนะ
เป็นอุทาหรณ์เตือนกันตั้งแต่ต้นรายการข่าวเย็นไทยรัฐเลยนะคะ
ท่านขับรถขับราระมัดระวังด้วยนะคะ
เจอแยกถึงแม้ว่ามันไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ยิ่งต้องระวังนะคะมิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกหมู่สามตำบลดินอุดม
อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่จับภาพอุบัติเหตุนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
มีคุณพ่อท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีลูกชาย
วัยสิบสี่ปีซ้อนท้ายมาเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจโรงพักลำทับก็ลงพื้นที่ไป
พร้อมกับแพทย์แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บล้มอยู่ข้างทาง
ห่างไปสักประมาณสิบเมตรพบรถเก๋งสีเทาทะเบียนกไก่ททงห้าหนึ่งศูนย์หกตรัง
สภาพด้านหน้าพังยับเลยนะคะเพราะว่าชนไม่ได้เบรกขนาดนั้นนะคะ
ริมถนนเนี่ยตำรวจไปพบคนเจ็บสองรายทราบชื่อคนขี่มอเตอร์ไซค์
ก็คือนายเฉลิมเฝือชาติอายุห้าสิบปีบาดเจ็บสาหัสขาซ้ายค่ะหวิดขาดเลยนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเสียเลือดเยอะจริงส่วนอีกรายก็คือเด็กชายพานุพงศ์เฝือชาติ
อายุสิบสี่ปีลูกชายของคนขี่มอเตอร์ไซค์ศีรษะเนี่ยไปกระแทกพื้น
นอนไม่ได้สติห่างจากคุณพ่อไปสักประมาณยี่สิบเมตร
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันจริงนะคะเพราะว่าศีรษะของน้องค่ะ
กระแทกพื้นอย่างจังสุดท้ายน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกจุดเกิดเหตุ พบว่านายเฉลิมขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากสี่แยกกำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้าน
โดยมีลูกชายนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ระหว่างมาถึงกลางสี่แยกรถเก๋งคันดังกล่าว
ซึ่งมีผู้หญิงเป็นคนขับขับมาทางตรงชนอย่างจังค่ะ

กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยว
จะเชิญสาวคนที่ขับรถเก่งคันนี้แหละ
ไปชนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะมาสอบปากคำค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่านายเฉลิม
ซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อาการดีขึ้น

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เป็นข่าวแรกที่นำมาเตือนกันนะคะ